เอามาปิดท้ายเบรกนี้ด้วยเรื่องของงูงูกันหน่อยนะครับ
มีทั้งเรื่องของงูเข้าห้องครัวแล้วก็งูเข้าร้านครับ
นี่ฮะแน่นอนพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ก็ต้องมีคนไปดูแน่นอน
เลขที่บ้านเขาเลขที่อะไรนะครับ
ก็เป็นบรรดาลูกค้ากับพนักงานของร้าน
เป็นร้านอาหารบ้านสวนเขาครามนี่อยู่ที่กระบี่นะครับ
ก็ตกใจนะฮะงูมันเข้าไปในร้านก็ต้องแจ้งกู้ภัยเข้าไปนะฮะ
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาครับ
ก็ใช้เชือกผูกคล้องคองูเป็นงูจงอาง
คุณผู้ชมเลื้อยเข้าไปขดอยู่ใต้ซิงค์ล้างจานในร้าน
พนักงานเห็นก็กรี๊ดก็วิ่งออกมาไปแจ้งกู้ภัย
พอกู้ภัยมาปุ๊บก็ใช้เวลาสักประมาณยี่สิบนาทีจับงูจงอางออกมาได้
จงลูกจ้างไม่กล้าทำงานกันเลยน้องหมาก็จะเห่าจะกัดนะครับ
พอไปวัดความยาวโอ้ห้าเมตรกว่ายาวเหมือนกันนะซึ่งอายุน่าจะมากกว่าสิบห้าปีครับ
โตเต็มที่แล้วอะฮะนะฮะก็ต้องจับใส่กระสอบแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ป่ากันต่อไป
อันนี้เป็นเรื่องของงูจงอ่าง ไปต่ออีกหนึ่งที่ครับ
นี่ดูเจ้าของบ้านนั่งอยู่ข้างบนกลัวงูมากไปหน่อย
อย่างที่เห็นนะฮะเจ้าของบ้านปีนขึ้นไปอยู่บนเคาน์เตอร์ครัวคือมันเจองูอะ นะฮะ
เป็นภาพของอะไรงูเห่าครับเนี่ยขดอยู่แบบนี้ฮะ
อยู่ในห้องครัวครับโดยเจ้าของบ้านเขาบอกว่าก็ตอนทำกับข้าวเนี่ย
เป็นหมาสามตัวเห่าจากห้องครัวก็เลยเข้าไปดู
หมาเห่าอะไรโอ้โหไปเจองูเห่าตัวเคือง
หมารุมเห่าอยู่นะงูมันก็จะฉกเข้าใส่ตัวเจ้าของบ้านอยู่แล้วอะ
ก็เลยรีบโทรไปแจ้งกู้ภัยไปช่วยจับได้
งูเห่าตัวนี้ก็ยาวสักเมตรครึ่งได้ก็มีการจับเหมือนเดิมครับ
ใส่กระสอบแล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ป่านะฮะ
ปิดท้ายลงใต้นะครับอีกทีหนึ่งไปดูที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขรา นี่ครับ
เมื่อช่วงกลางดึกของคืนก่อนเนี่ยนายเวนิจินาเป็นเจ้าของบ้านเลขที่ยี่สิบเอ็ด
นอนอยู่แล้วครับได้ยินเสียงผิดปกติใต้เตียงเอ๊ะมันเสียงอะไร
มันแบบเหมือนมีอะไรอยู่ใต้เตียงก็เลยเตียงนอนนะครับก็เลยเอาไฟเนี่ยส่องเข้าไปดู
โอ้โหคุณผู้ชมดีนะที่ไม่นอนไปเลยเพราะว่าเป็นงูจงอางครับ
ยาวสักห้าเมตรกว่านอนขดอยู่ใต้เตียงนะฮะโอ้โหอยู่ใต้เตียง
นอนก็เลยต้องรีบหนีออกมาแล้วก็โทรแจ้งกู้ภัยเข้าไปจับ
คือเขาบอกว่าแหมเป็นแขกรับเชิญที่ไม่อยากจะเชิญมาเลยมา
ยามวิการแบบนี้มาขดอยู่ใต้เตียงนอน
โชคดีจริงที่เขาแบบรู้สึกผิดสังเกตแล้วก็รีบเอาไฟฉายส่องดู
ไม่งั้นมันอาจจะขึ้นไปนอนเป็นเพื่อนบนเตียงก็ได้
นะฮะคุณผู้ชมที่ตื่นตอนนี้ลองดูซิในห้องน้ำห้องครัวห้องนอนคุณผู้ชม
มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาอยู่ด้วยหรือเปล่ากับเรื่องของงู
ถ้ามีก็ระวังด้วยแล้วก็รีบแจ้งทางด้านของกู้ภัยนะครับ